เขาบอกฉันสุดทนแล้วจริง
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยมาห้ามไม่ให้แม่ค้าคนนี้เขาขายของ

บอกห้ามขายใช่ไหมมาดูนี่เลย

เรากำลังจะปฏิบัติหน้าที่

ในที่หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

จริงจะให้ทำยังไงไม่มีจะกินอยู่แล้วค่ะ

นี่คือนางสาวสุบันนาทองมหานะคะเจ้า
ร้านจิ้มจุ่มค่ะถูกเจ้าหน้าที่
เทศบาลบางทรายใหญ่มาสั่งปิดร้าน

บอกว่าคุณเปิดให้ลูกค้ามานั่งกิน
ร้านแบบนี้ไม่ได้มันผิดพรกรควบคุมโรค

ทุกอย่างมาระยะหนึ่งแล้วอะคุณมาสั่งปิดกระทันหันของที่ซื้อมามันก็

หัวอกแม่ค้าค่ะ ทำมาหากินค่ะแชร์บน มันบ่

อะไรมันโทรตามทุกวันเลื่อนไปเรื่อย
บอกว่าสิบแปดมันจะได้ข้อสรุปไหม ก็ต้องคุยกันครับประชุม
กันครับ ประชุมมานี่นะหนูนะถ้าไปหนูได้เงินเดือนแล้วพี่หนู
ไปประชุมกับเขาน่ะ คือร้านเธอเนี่ยอยู่ถนน

บอกว่าที่อื่นไม่เห็นปิดเลยมาปิดที่นี่ที่เดียว
ขอเรียกร้องไปที่เทศบาลหน่อยได้ไหมว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
ล่าสุดนายพรชัยพุทธซ้อนในอำเภอเมืองมุกดาหารค่ะ
ก็เร่งประชุมหาข้อสรุปแล้วก็สอบถามเรื่องนี้
สาเหตุที่ปิดตลาดตรงถนนคนเดินตรงนี้เนี่ยแล้วที่อื่นไม่ปิดเนี่ย
เพราะว่าในพื้นที่มีผู้ติดโควิดค่ะก็เลยขอปิดสิบสี่วัน
เรื่องต้นมีการพ่นยาฆ่าเชื้อที่ตลาดแล้ว
คิดว่าอีกสองสามวันน่าจะเข้าสู่สภาวะปกติได้
แล้วก็มีมติให้เปิดตลาดได้แต่ขอให้เป็นไปตามมาตรการควบคุมโรค
มีจุดคัดกรองสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ
มติวันนี้ก็เลยเป็นมติให้ทบทวน
ให้สปกตตำบลทบทวนว่า มติที่ที่ไปนะให้ไปพิจารณากันใหม่
ก็เมื่อให้คำทบทวนหมายความว่าก็คือมติที่ออกไปว่าให้หยุด
ก็ไม่หยุดไม่หยุดก็ดำเนินการต่อ
แต่แล้วก็มีมติข้อที่สองก็คือ เนื่องจากว่ามันพื้นที่มันกว้าง
เราก็กำหนดให้เข้าออกทางเดียวมีจุดคัดกรองนะครับมีจุดคัดกรอง
คนที่เข้าไปใช้ตลาดต้องมีใส่แมส

ชีวิตความเป็นอยู่ทำมาหากินก็ต้องสู้กับมัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานคนทำมาค้าขายเขาก็ต้องทำมาหากิน